วงสวงเปิดกล้องไปแล้วสดร้อนเลยเมื่อวานนี้
เอกขั้วแม่เหล็กจากวิกหมอชิดมุกดานารินรักนะคะมาประชันกับพระเอกหล่อออร่าจากวิกอโศกลุค อิชิคาวา เออ เล่าเรื่องราวแบบยุคไซไฟในโลกอีกสี่สิบปีข้างหน้านะคุณรอเลย ว้าว อุ้ ย โอ้

งานนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐไม่พลาดนะ
คว้าตัวน้องมุกดามาอัปเดตความสวยกันหน่อย

ทั้งเพตรานิรมิตนะคะที่เล่นคู่

ละครเรื่องไฟน้ำค้างกับพระเอกยิ้มเก่ง

เรียกได้ว่ากลับมาคราวนี้มีแต่ความปัง
เคตานฤมิตหนูว่าใกล้จะได้ดูแล้วค่ะ

เรามีความสนิทกันเข้าใจกันอยู่แล้ว
การจะเข้าฉากหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแบบ

ก็คือไฟน้ำค้างที่เปิดโผล่ไปแล้ว

อันนี้กลับมาเล่นกับยูโรค่ะ

โอ้ยไม่หรอก
อาจจะเพราะว่าเราโตขึ้นมั้งคะ
ก็ดูแลดูแลตัวเองเพิ่มเติมบ้างตามปกติ
ขออภัยคุณผู้ชมหนังเขาชื่อสลิดนะ

ติดตามกันได้ดิฉันสงสัยจะหิวปลาสลิด

ลุคอิชิคาว่าเขาดีใจมากเลยที่ได้เล่นหนังเรื่องแรกนะคะ
หลังจากที่ปีนี้เขามีละครให้ดูหน้าจอกันห้าเรื่องนะ

ที่สุดในตึกแกรมมี่เขาว่างี้นะคะ
น้องลุ๊กเองเขาก็ดีใจนะที่ได้ทำงานได้เก็บตังค์เยอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากจะพัฒนาในเรื่องของภาษาด้วยนะคะ

ภาษาญี่ปุ่นก็ต้องฝึกเหมือนกันเขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
ก็ต้องฝึกภาษาญี่ปุ่นเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คนก็ไปถามว่าเออเห็นจอร์ดเพื่อนรักเนี่ยถอดเสื้อออกบ่อยโชว์กล้าม
แล้วลุคล่ะเมื่อไหร่จะถอดเสื้อขึ้นสังเวียนกับเพื่อน
บ้างนะคะอาจจะเป็นยังไงจะมีโอกาสดีแบบนี้ไหม
หลายคนก็ฝากมาถามว่าอนาคตจะเห็นลุคไปต่อยแบบนั้นบ้างไหมคะแบบ
มีเปอร์เซ็นต์เทรดไหมเอ่ย ไม่ไม่

แต่ไม่ถึงขั้นที่แบบต่อยจริง

ตอนนี้เรียนภาษาญี่ปุ่น
เพราะว่ารู้สึกว่าโอเค
มันเป็น เริ่มมีแฟนคลับญี่ปุ่นเยอะขึ้นใน Twitter

ก็ วาทาชิวา。
私はルクです。よろしくお願いします。
แปลว่าแปลว่าแปลว่า แปลว่าอ่าผมชื่ออ่าผมชื่อลุค

ยินดีที่ได้รู้จักเช่นเดียวกันค่ะ

เขาเคลิ้มไปเลยคุณผู้ชมหล่อ

ไม่ต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามโชว์แค่หน้าหล่อก็โอเค

อย่าว่าแต่แจ๊กกะลีนเลยเราสามคนก็ยังตะลึงในความหล่อเลยเนาะ